สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ เป็นเหมือนมายูเลยให้เยอะ
ทำไม มายูไปทำอะไรอยู่เธอฉันเห็นอยู่ทะเลทะเลนะ ทะเลไง
เธอดีใจไหมเมียไม่อยู่ลูก ทรายจะมุดตายอยู่หรือเปล่า
เธอมีความสุขดีเนาะลูกเมีย นี่ลูกพี่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอะ
อะไรนะพูดได้เหรออย่างนี้พูดได้เหรอ?
ไม่ใช่เราไม่ได้พูดก็ได้แต่แอบเห็นน่ะ มาซื้อเราซื้อหน่อย
พรีเซนเตอร์อยู่อย่างนี้แน่นอน

จี้สวัสดียังวันจันทร์หล่อนต้องสวัสดีประชาชนหน่อย

ดอกไม้เฉย ๆเหรอไหน

หนูจำได้เพเทปย้อนหลังไม่มีใครพูด

อากาศหนาวจะกลับมาวันนี้ มันจะกลับมาวันที่ สิบสอง

คุณผู้ชม มันไม่หนาวแต่ว่าอย่างนี้

มาเรื่องแรกดีกว่าลมแรงนี่

เรื่องของลุงจรูนกับครูปีชานะครับ
ซึ่งต่างฝ่ายต่างมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เผชิญหน้า

หวยระเวงสามสิบล้านนะฮะระหว่างครูปีชานะครับ
กับลุงจรูนขึ้นสารแพ่งนัดแรก

คือออกจากสารแพ่งก็โวกันทั้งคู่เลย

แก้ข้อเก่าหานัดสืบพยาน

เดือนพฤษภาคมจำนวนเจ็ดนัดด้วยกัน

เพราะว่าน่าจะพยานเยอะ

เขาบอกวันนี้นะฮะภายหลังที่ทางร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะฮะ
ออกมาจากสารแพ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้มีการกล่าวสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่รออยู่หน้าศาลเนี่ยนะครับ
บอกว่าส่วนตัวเองนั้นพร้อมเสมอที่จะสู้คดีนะครับ
ขณะตอนอยู่ในศาลนั้นไม่ได้พูดคุยกับครูปรีชาเลยแต่
ก็มีมองหน้ากันบ้างนี่นะครับครูก็มานะฮะ ขณะที่ทนายความ

ส่วนทนายตั้มเนี่ยก็ไม่ได้ไปนะฮะซึ่งศาลเนี่ยนะครับศาลแพ่ง
นะฮะนัดสืบพยานเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับเป็นต้นไปจำนวนเจ็ด
นัดด้วยกันมีพยานขึ้นให้การทั้งหมดสิบกว่าปากนะครับทั้งสองฝ่ายนะฮะซึ่งคุณครูนะ
มรับว่าพยานบางส่วนเนี่ยเป็นพยานที่มีชื่ออยู่ในคดีอาญาด้วยคือเรียกว่า
ทั้งแพ่งทั้งอาญา อะไรนะฮะ มีลูกมีเมีย ครูมีลูกมีเมีย ครูมีลูกมีเมียแต่เขา เธอฉันขอถามก่อนแทรกๆได้ไหม ครูเขามีลูกมีเมียไหม ฮะ มีลูกมีเมียเหรอคะ เหรอ
มีนิสัยเขาเป็นแบบตุ้งติ้งแบบเหมือนกับนั่นเองเป็น ใช่ ครูมีลูกมีเมียเหรอ

อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังมีลูกได้นะ เออจริงจริงจริงอ๋อกูมีลูกมีเมีย คือแต่ผมไม่รู้นะคือ

เขามีไหมเธอ ไม่ฉันอยากจะรู้ก่อนอันนี้น่า
เขามีลูกจะมีเมียเหรอเขาจะไปมุดดินเรื่องผีมีลูกออกไปจากดินแล้วไงเราถามอะไรแปลก
ก็ดูท่าเขาเขายังอยู่กับเมียเขาไหม ผมจะไปรู้ไงไม่ใช่ผัวเขานี่
ป้าแล้วมาถามผม เออ เอา มาคุยเรื่องนี้ก่อนนะฮะคนอยากรู้นะก็เออแต่เมียเขาไม่ ไปเมื่อกี้เขาคนเดียวโอ เคโอเค
คือเขาบอกว่าอย่างนี้มีพยานต้องขึ้นให้การทั้งหมดสิบกว่าปาก
ทั้งสองฝ่ายด้วยกันนะครับซึ่งยอมรับนะครับว่าพยาน
ขณะตอนอยู่ในสารนั้นไม่ได้พูดคุยกับครูปรีชาเลย
ฟ้องทั้งฟ้องทั้งแพ่งทั้งอาญาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเก็บไว้ก่อนยังไม่เปิดเผย
นะครับเพราะต้องใช้ในการต่อสู้คดีตามกระบวนการตามกฎหมาย ยันบอกว่า
ไม่หนักใจในการสืบคดีเพราะว่าคุณลุงจรูนเนี่ยยืน
ยันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ทั้งนี้
นะครับทางศาลเองชี้นะฮะกำหนดสี่ประเด็นที่จะต้องเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงละ เรื่อง สี่ประเด็น
กองปงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องพูดถึงแต่สี่ประเด็นนี้คือหนึ่งนะฮะ ฟ้องโจทก์ครอบ
คลุมหรือไม่เข้าใจไหมฮะ คือการฟ้องไปเนี่ย ฟ้องชัดเจน คือยังไงไม่เข้าใจ
ไหม ว่าฟ้องถูกไหมฟ้องชัดเจนไหมต้องดูทุกอย่างให้มันชัดเจน
ถ้าฟ้องไม่ชัดเจนก็ถือว่าฟ้องแบบเคลือบคลุมครอบคลุมอะไรอย่างเงี้ยก็ อ่าไม่ คือกำกวงไม่ได้

ทำละเมิดต่อโจทย์หรือไม่ ก็คือหมายถึงว่า คุณจรูนเนี่ยไปละเมิดกับ

ของ ลอตเตอรี่ไม่ได้ ลอตเตอรี่ที่ขายให้ไม่ได้ แล้วแล้วคลิปเสียงมีผลไหมเธอคลิปเสียงที่บอกว่า
ผมไม่ได้ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้นะข้อสี่นะครับจำเลย
ต้องรับผิดนะฮะชดใช้ค่าเสียหายต่อโจทย์หรือไม่
นะครับซึ่งภาระการชี้แจงจึงต้องจบอยู่ที่ฝั่งจำเลย
นะครับซึ่งฝ่ายเรานำพยานมาสืบต้องแก้กันในศาล
เห็นว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนส่วนพยานหลักฐานขอ
เก็บเอาไว้ก่อนในการสู้คดียังไม่เปิดเผยในตอนนี้ทางด้านครูปรีชา ซึ่ง แฟนคลับเยอะนะ อ่าคุณครูยังไงคะ

จะสงสารกู

ถึงว่าฉันอยากจะรู้ว่าเขามีเมียแล้วเมียเขาไม่ขึ้นศาล

อ้าวก็เขาไม่ได้ฟ้องเมียพี่หนุ่ม

คือทางด้านครูปีชานะฮะยืนยันหลังออกจากศาลนะครับว่า
ส่วนตัวแล้วเนี่ยยังมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับว่า
เชื่อสารนะฮะท่านให้ความเป็นธรรมกับผมได้แน่นอนนะครับ

ยืนยันนะครับพร้อมให้ความร่วมมือกับทางตำรวจกองปราบอย่างเต็มที่
ตอนอยู่ในศาลตนเองก็ได้ยกมือไหว้นะครับ
ทางคุณจรูนนะครับเพราะตัวเองเนี่ยอายุน้อยกว่านะฮะ
ส่วนความกังวลตอนนี้ความกังวลเรื่องเดียวก็คือเรื่องสื่อที่ลงข่าวไม่ค่อยตรง
ส่วนตัวก็ดีใจการสอบสวนคดีนี้ก็เรียกว่าใกล้เสร็จสิ้นแล้ว
ที่ผ่านมาตนก็เจอพี่ป้าบ้าบินบ้างนะครับเจอกันในช่วงวันหวยออกนะครับ
ส่วนทนายความฝั่งครูปรีชาเผยบอกว่ามีความมั่นใจนะฮะกับการสืบพยานสามวันแล้วก็สิบพยานจำเลยสี่วันนะครับ
ยันบอกว่าไม่กังวลใจเลยเชื่อความสุจริตทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
มีทั้งบุคคลแล้วก็วัตถุพยานอยู่ที่ศาลทั้งหมดอยู่ที่พยานนะฮะ อืม
เขาบอกว่าพยาหลักฐานฝ่ายไหนมีความมั่นคงก็คงเป็นของฝ่ายนั้น

คุณครูเหรอเหมือนคุณครูเหรอ ไปเปิดถ่ายผมทำไมเล่า นี่ไง

เรื่องคลิปเสียงไงครับพี่หนุ่มตอบ
ที่แบบว่าถูกครูก็บอกไม่ได้ถูกมันพลาดไปไม่กี่เบอร์
สรุปคลิปเสียงมันจะมีผลไหม
จริงแล้วเนี่ยเขาพูดกันหลายประเด็น
ถูกไหมฮะคือเท่าที่เท่าที่ได้ยินมานะ
ทนายบางคนนะเขาบอกว่ามันไม่ได้มีผลกับตรงศาลเพราะว่า

เพราะว่ามันอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงเท็จประการใดอะไรยังไง

ตอนนี้คะแนนที่กลับมาหาตำรวจเยอะ
เพราะว่าคลิปเสียงนี้ออกไปปุ๊บ
หลายช่องก็ได้เอาคลิปเสียงนี้มาเปิด
ซึ่งแม่ค้าเนี่ยเน้นย้ำถึงสองครั้งเลยว่า

ครูเหมือนตอบกลับมาแหมมันพลาดไปนิดเดียวใบนั้นผมไม่ได้ซื้อมา
แต่คุณรู้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ยคลิปนี้คุณผมถามว่ามาจากไหนคุณคิดว่าจากไหน

คลิปนี้ถ้าจะออกมาได้เนี่ยก็ต้องถูกไปกู้ไฟล์ขึ้นมา

ใครกู้ได้ผมถามแค่นี้ใครกู้ขึ้นมาได้ ไม่ใช่เขาไปกู้มาทำเพื่อ แม่ค้า เจ้าของ
ถ้ามันผิดจริงไปกู้มัดตัวเองทำไม ตำรวจ
ตำรวจมีสิทธิ์ใช่ไหมตำรวจตำรวจกู้ได้ถูกไหม เออ

ไม่ตำรวจมีสิทธิ์ที่จะเอาหลักฐาน
ก่อนที่ขึ้นศาลเนี่ยมาเปิดเผยเหรอ?
ทนายพี่หนุ่มอะทนายต้องเป็นคนหาหลักฐาน
แล้วเอามาเปิดเผยอย่างนี้แล้วยังไงอะ
เหมือนกับละเมิดสิทธิ์ของเขาถูกไหมอันนี้
ใช่แล้วแม้กระทั่ง สถานีโทรทัศน์เอามาเปิดเนี่ย ก็ผิด
ผิดไหมล่ะ ก็ไม่รู้ไงอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าข้อกฎหมายไปถามกันเองอันนี้ผมไม่ เอาก็เปิดกันทุกช่องเลย
ทุกช่องผิดหมดเลย ทุกช่อง ไม่รู้อันนี้ต้องไปถาม ดูจากวันนี้ดูจากภาพก็ดูทั้งสองฝั่งก็มีความมั่นใจสูง ดูแบบไม่มีพิรุธหรืออะไรให้เรารู้สึกว่ากลัว เออ
อย่างสมมุติถ้าเกิดเราทำผิดเวลาเราไปศาลเราจะรู้สึกแบบกังวลแต่นี่คือแบบ
คือต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้มันพูดกันไปเรื่อยแล้วไง
คือไม่รู้ใครจริงใครเท็จใครโกหกอะไรกันแน่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่คือบางคนก็อย่างผมเองก็

แล้วตำรวจน่าจะเก่งขนาดที่แบบว่ารู้ได้ว่า

สมมุติมันก็ตั้งแต่แรกแล้วอันนี้พูดกันแบบว่าประชา

ถ้าสมมุติเราได้เงินสามสิบล้านแล้วอยู่ดีจะไปขอแบ่งทำไมสิบห้า สิบห้า

แม่ค้าถ้าสมมุติคลิปเสียงนั้นเป็นของจริง
แม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยพยายามย้ำแล้วนะ

หรือเอาง่ายสุดท้ายคือตกลงกันไม่ได้ก็เลยยังสรุปไม่ได้

คุณแม่พลาดเรื่องนี้เรื่องเดียวคุณแม่เป๊ะหมด
เขาเก่งเขาเป็นเจ้าของรายการทีวีฉันเป็นลูกจ้าง

เขาเป็นเจ้าของรายการทีวีเธอ
จริงต้องบอกว่าหวยอลละเวงนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมายาวนาน
ไม่รู้จะจบยังไง ไม่จบสักทีนึงอีกหนึ่งข่าว
เรื่องของคุณเปรมชัยกรณสูตรอันนี้ก็มาเป็นอาทิตย์แล้ว

จริงค่ะจากกรณีเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งนายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก

เพื่อที่จะให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วก็เปิดประตูให้นายเปรมชัยกรณสูตร

โดยใช้เวลาสอบปากคำอยู่สองชั่วโมงค่ะ
ซึ่งนายวิเชียนยังคงมีสีหน้าเป็นปกติ

พร้อมกับกล่าวว่าตอนนี้ตนสบายดี

ขณะที่นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
หัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า

กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าในวันที่ สิบสาม

ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วเก็บข้อมูลเพิ่มเติม

รวมทั้งเก็บภาพมุมสูงและคำนวณระยะเวลา

โดยเฉพาะประเด็นที่กลุ่มนายเปรมชัยอ้างว่า
ซื้อซากสัตว์ป่ามาจากร้านค้า
ของชาวบ้านก็จะต้องไปตรวจสอบ

ในเรื่องของการสนทนาของกลุ่มนายเปรมชัย
ระบุว่านายเปรมชัยนั้นยังมีบ้าน

เข้าไปตรวจสอบว่าพื้นที่ดังกล่าว

หรือป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่ด้วย
หากตรวจสอบพบว่าอยู่ในพื้นที่ป่า

ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะสิบสองกุมภาพันธ์ตำรวจ

เนื่องจากการร้องทุกข์ของนายวิเชียน
เมื่อวานนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่โดยตรง

ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ขออนุมัติสืบสวนคดีดังกล่าวแล้วนะคะ
แล้วก็ส่งให้กับทางกองบัญชาการตำรวจ

คาดว่าผลการอนุมัติภายในนี้

อย่างไรก็ตามเมื่อได้รับการอนุมัติให้สอบสวน

ก็ต้องเรียกตัวนายวิเชียนให้เข้ามาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะ

แต่ว่าพื้นที่พื้นที่เยอะมากเลยนะคะ

มีคำสั่งจากอธิบดีกรมที่ดินให้เพิกถอนที่ดิน

ไปเรื่องอื่นต่อไปเรื่อยเลยตอนนี้

ผมส่งรูปเข้ามาเห็นไหม ไป อะไร

ที่ร้านอาหาร อาหารป่าเหรอ

อาหารไทยอะไรนะอาหารจีน

สำหรับปาร์ตี้ผ้าขุนหนูคุณ
คุณหนุ่มน่าจะชอบปาร์ตี้ผ้าขนหนู

คานมเนี่ยก็ได้มีโฆษณาออนไลน์เชิญชวนปาร์ตี้ผ้าขุนหนู
โดยพิตตี้กว่าสามสิบคน

คือต้องนุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาว

เหมาะสมเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า

ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
แล้วก็สั่งชุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

ที่เอาพิตตี้มาใส่ผ้าคุณหนูสีขาว
แล้วชื่อร้านชื่อคานม

นายอำเภอผู้ว่าประหลัดจังหวัด

งานนี้เข้าตรวจสอบร้านคานมปรากฏว่า

พบพนักงานสาวนุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาว
นั่งอยู่หน้าร้านประมาณ ห้าถึงหก คน

ยังไม่มีลูกค้ามาใช้บริการไง

จึงขอตำรวจเนี่ยตรวจเจ้าหน้า
ใช้อำนาจตำรวจตรวจบัตรประชาชน

ก็พบว่าเป็นสถานประกอบการที่ให้บริการได้ถึงเที่ยงคืน

นางสาวมัธนาคำมนาศเออ

ลงนามในบันทึกกล่าวตักเตือน
ไม่ให้พนักงานในร้านแต่งกายไม่เหมาะสม

ควรจะมีห้ามค้าประเวณี

จะถูกจับกลุ่มดำเนินคดีทันที
เบื้องต้นนะพบว่าร้านไม่ได้มี
การกระทำความผิดตามกฎหมาย

เขาก็บอกของเขาถ้าสมมุติจริงแล้ว
เคยพี่หนุ่มเคยพาไปไง โอ้หนุ่มชั่ว

ริงเธอชั่ว

ฉันสองคนฉันบอกเธอไปเอาพารามาให้ฉันกินด่วน
ร้านที่พี่จะไปเออน้องเข้าใจน้องเข้าใจ อุบาทอุบาทวันหลังฉันจะลากเธอไปบาร์โฮส
ฉันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน งงมากเลยเขาไปยืนงง ช่วงหน้าเคยได้ยินภาพติดกดติดวิญญาณฉันถามรถเมล์เธออย่าสารแหน่ กำลังจะพูดเลยวันนั้นเห็นอยู่อะในคลิปอะแต่ไม่รู้ว่าใช่ข่าว โอ้ก็ติดกันทั้งนั้นแหละภาพแบบเนี้ยเพ้อ

ทำรายการมูไนท์ทุกคนคิดว่าฉันงมงายเพอร์เจอร์
แองจี้มึงเป็นโปรดิวเซอร์ช่วยบอกที่ใครงมงมงายเพอร์เจอร์กว่า

เอาล่ะมากินน้ำขิงก่อนเลยใช่ไหมคะจะได้มีแรง

เคี้ยวเลยเหรอเพราะว่ามันมีขิงใช่ไหม

เอาอย่างนี้มาเรื่องที่ชาวโซเชียลชาวเน็ตใช่ไหม

ชาวเน็ตชาวเน็ตเป็นใครก็ไม่รู้
นี่ไงตัวอย่างชาวเน็ตเนี่ยแองจี้เนี่ยแหละ

คือมันเป็น เมื่อก่อนอะพอพี่หนุ่มบอกว่า เขาอะเขาคือใคร เดี๋ยวทุกคนก็ใช้กันเยอะนะแล้วเปลี่ยนคำใหม่หรือชาวเน็ต เออเออ ชาวเน็ต ชาวเน็ต ชาวเน็ต เขาคือใครมีคน ใช่มีคนถามเยอะแล้วเนี้ยแล้วเขาก็คือใครเราเล่นก่อนเราไม่เล่นละเราเล่นใหม่ ชาวเน็ต ชาวเน็ตที่ ชาวเน็ต
เป็นคำแอบโบร่ำโบราณนะเธอ ชาวเน็ตนี่มัน

โซเชียล ได้ไหมไม่ได้อีกอยู่ในโลก โซเชี ยล ไม่ได้ เออ ชาว เน็ต เด็กๆไหม ไม่ใช่ โซเชียลมันเยอะแล้วชาว เน็ต นะ โซเชียลเนี่ยเขาแชร์สนั่นหนุ่มโพสต์ภาพที่ถ่ายเล่นๆบนรถทัวร์เนี่ย อะ ว่าไง หนุ่มไหนอะ

ได้เป็นผัว อ๋อหมายถึงผู้ชายหมายถึงผู้ชายเออ แล้วยังไง ผู้ชายเน็ตคนหนึ่ง เหนื่อยเหนื่อยจริงๆแต่ดันกดเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันเป็นหญิงสาวใบหน้าขาวสุดหลอนเป็นอย่างนี้
เฮ้ย อันนี้มาเป็นแม่เลยอะ หนุ่มทำไมเธอเสแสร้งขนาดนั้น
เล่นใหญ่ใช่ไหม ทำไมเธอเล่นใหญ่
คืออันนี้คือมันไม่จริงใจต่อประชาชน
นั่งอยู่หลังรถบัสตอนกลับจากเชียงราย

ผมนี่ช็อตทำอะไรไม่ถูกเลย
ณตอนนี้เวลานี้โอ๊ยใจไม่ดีเลย

จะบอกคนในรถก็กลัวจะแตกตื่น

ชาวเน็ตเนี่ยก็เลย อันนี้คือเขาถ่ายไปหน้ารถนะ สมมุติเรานั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมข้างหน้า

เป็นหน้าเนี่ยโผล่มา เขาถ่ายจากด้านหลังมาเออด้านหลัง

โดยภาพเนี่ยเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้า

สังเกตว่ามีตามีจมูกมีจมูกมีหมดเลย

กณตอนนั้นเอ้าอีบ้า

ผีอยู่ตรงนั้นทั้งรถเขาอาจจะโดนโดนด่า แต่จริงมันมืดตื้อเลยเขากดขึ้นมาถ่ายทำไมอะ
รูปตัวเองไหม แต่มันมีลูกตาเลยอะ อุ้ยกระสือที่ไหนเราไม่ใช่กระสือไม่มีจริงหรอก แล้วยังไงแล้วยังไงต่อพี่อะ

จบแล้ว จริงชาวเน็ต
ว่าอย่างนี้ชาวเน็ตก็ แค่นี้ ชาวเน็ตก็ แค่นี้ ไม่มีละ เออ เออ ชาวเน็ต ชาวเน็ตเขาลงกัน บ่อยๆ ล่าสุดที่เห็นเป็นคลิปอะพี่เห็น เปล่าที่ขับรถไปอยู่ข้าง หน้าแล้วมีมีเหมือนเป็นวิญญาณอยู่ข้างหน้าแล้วเขาหักรถหลบปุ๊บ ขับไปแล้วมองอีกทีคือไม่มี แล้วอะ อะไรโอ้ เยอะแยะเออถ้า

นี่น่ากลัวกว่าที่คุณสายป่านจะมาเล่าให้ฟัง
จำได้ป่ะรถพลิกคว่ำเพราะว่าแบบเหมือนกับมีอะไรมา มาเหมือนกับมามาขวางหน้าเขา
ใช่ไหมแล้วก็มีรถอีกคันเป็นรถเหมือนกับรถสิบล้อคว่ำหรือรถรถรถน้ำมันอะ
พี่พลิกมาจะถึงรถเขาอยู่แล้วอะแล้วเขาก็หักหลบอย่างเงี้ย
เขาบอกเส้นที่ไปชนบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนไม่มี
เป็นเส้นที่แบบว่ายอดฮิตที่ใครไปก็เจอ มีอยู่เส้นหนึ่ง

เนี่ยที่เขาพูด ที่ที่มีเพิ่งรถตู้เมื่อปีอะไรที่ผ่านมา ใช่

ทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาโบกรถอยู่เสร็จแล้วจะเปิดประตูปุ๊บก็หายไปไง

ที่พาอยู่ดีพาไปหลงทีไปอยู่

สะดุ้งตื่นมาอยู่กลางคูคลองคูเมือง

รอดตายหวุดหวิดต้นไม้โค่นเฉียวเด็กน้อยหน้าหวาดเสียวโชคดีนะครับว่าลงจากรถซะก่อนนะครับ

โดนรถก่อนนะฮะ จะไม่โดนเด็กโชคดีมาก

ว้าย โอ้ย คนเรามันจะรอดตายอะเนาะ
ใจหายใจคว่ำนะครับต้นไม้เนี่ยโค้นเฉียว
เด็กชายตัวน้อยอย่างน่าหวาดเสียวนะครับ
โชคดีนะฮะโดนรถกระบะที่จอดอยู่ก่อนนะฮะก็เลยรอดตายหุดหวิดนะครับ
ได้มีการโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดสุดระทึกนะฮะ
ที่อาจจะพลากชีวิตเด็กคนหนึ่งไปได้นะครับ
โดยเจ้าตัวได้มีการระบุข้อความนี้ว่าเสี้ยววิจริง
เจ้าของภาพกล้องวงจรปิดและชาวชุมชนครับ
ขณะที่เด็กหลายคนแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ทำท่าคล้ายแงนดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะ
ชี้ชวนกันดูนะครับโดยเดินวนเวียนอยู่แถวนั้นนะฮะ
ไม่ยอมไปไหนจู่เนี่ยต้นไม้ที่ยืนต้นตายก็โค้นลงมา
คุณผู้ชมฮะเฉียวเด็กชายตัวเล็กไปอย่างน่าหวาดเสียวนะครับ

ซึ่งหากไม่มีรถกระบะจอดอยู่เชื่อว่าเด็กเนี่ย

มีคนดูไปเนี่ยประมาณสองล้านวิวแล้ว โอ้โห

ทีไหมลองดูอีกทีไหม ดูอีกที เอาหัวก้มลงมาด้วย

เด็กวิ่งวิ่งคนนี้คนคนนี้

รูอยู่เนอะ เด็กเขาเงยหน้าขึ้นไปมอง
ตึกไปอีกตึก ตึกเออตึก แล้วอีกนิดนึงค่ะขออีกนิดนึง

คือถ้าเกิดไม่มีรถก็ไม่น่าจะโดนแต่ไม้เนี่ยจะกระเด็นมาโดนจะกระเด็นมาโดน
จะพาดลงมาตรงนั้นพอดีที่เด็กเขายืน ดูดิ
แล้วมันมีจังหวะเด้งแบบหนึ่งทีดูดิ
แล้วเสื้อแดงนี้เขาเดินออกมาทำไม เมื่อกี้
เขาก็คงตกใจแล้วเขาก็ต้องออกมาดูแล้ว โอ้ย เนาะ

ไม่รู้จริงนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาไหนจริง

อย่างนี้อย่างนี้เขาบอกว่าเปิดสระใหญ่พรานปลาสองร้อยคน
เฮโลไปทอดแหกันสนุกสนานเลยเขาเรียกว่าคุ้มมากค่ะ
จ่ายไปสามร้อยได้ปลาบึกมาสิบกิโล
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่สระพ่อปู่ดำ
บ้านบึงสำรานหมู่เจ็ดตำบลถาวรวัฒนาอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ซึ่งเป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลย สิบสาม ไร่น้ำลึก สาม เมตร
มีการปล่อยปลาเบนจพันธุ์หลากหลายชนิดมาเกือบจะสองปี
ทางคณะกรรมการหมู่บ้านจึงมีมติว่าวันนี้ล่ะ
ให้เปิดสระแล้วก็ให้พรานปลาเนี่ยจะมาตกปลาเข้ามากันได้เลย
คือให้จับได้ นายบุญฤทธิ์ดิษฐาวรผู้ใหญ่บ้านบึงสำราญก็เปิดเผยว่า
ก่อนจะเปิดสระได้ประชุมคณะกรรมการของหมู่บ้าน
มีมติเปิดสระให้ชาวบ้านสามารถที่จะเข้ามาจับปลาได้ค่ะ
โดยคิดแหปากละ สามร้อย บาท จึงมีพานปลามาจากหลายจังหวัดด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่ในพื้นที่อย่างเดียวนะ มาลงชื่อจับปลากว่า สองร้อย คน

บอกไปว่าได้เงินมา เจ็ดหมื่น บาทก็เอาเข้ากองทุนของหมู่บ้านแล้วก็จะไปซื้อพันธุ์ปลาเนี่ยมาปล่อยในสระนี้อีกครั้งหลังจากที่จับ
ไปแล้วประกอบกับใกล้ฤดูแรงแล้วเกรงว่าน้ำงวดลงปลาใหญ่เนี่ยมันจะตาย
ดังนั้นก็เลยแบบอนุญาตให้คนเข้ามาจับปลาไปดีกว่าสำหรับบรรยากาศการจับปลาบรรดาพรานปลาต่าง
ก็นำหลักลงไปปักไว้ในสระให้ยืนทอดแหกันได้นะคะหลังจากที่ได้รับสัญญาณการจับปลาได้เท่านั้นแหละ
โอ้โหแหทุกปากนี่ถูกเวียงลงไปในปลาพร้อมเพียงกันมากค่ะ
หลังจากที่สาวแหขึ้นมาปรากฏว่าปลาติดขึ้นมาแทบจะทุกปากเลย
เพราะว่าปลาเขาเลี้ยงไว้เยอะแล้วสองปีมันตัวใหญ่หมดแล้วด้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปลาสวายปลานินปลาตะโกกปลาตะเพียนรวมทั้งปลาบึกด้วยนั่นเองค่ะ
แล้วก็มีอีกหลากหลายโดยปลาใหญ่ที่สุดที่จับได้เป็นปลาบึกหนักกว่าสิบกิโล
ลองลงมาก็เป็นปลาสวายน้ำหนักกว่า หก กิโล แล้วก็ยังมีปลาตะโกหนักกว่า ห้า กิโล
โดยพันปลาแต่ละคนสามารถหาปลาได้คนละหลายตัว
เขาเอาไปกินกันเหรอ ปลาบึกกินได้ไหมเธอบางคนก็อาจจะจับ

หนูว่านะกินเองด้วย

เพราะว่าถ้าเขาจับได้เยอะจริงเขาก็ขายได้ด้วย

แต่ปลานินปลาตะเพียนปลาบึกเนี่ยเขากินอยู่แล้ว

เสิร์ชหาข้อมูล ถามอากูแป๊บหนึ่ง เออเดี๋ยวไปดูไงปาตะโกเออ เอ้ยเอา

ฉลองวันเกิดลูกหนึ่งขวบทั้งน้ำตา
แต่อันล่างนี่คืออะไรพี่ชอตแต่งงานแล้วเหรอ คืออะไรเหรอ ฮะ ไม่รู้ฉัน ไม่รู้ อะไรพี่มด

พี่หนิงเอามาตอบแทนพี่ชอตไหม?

เอามาก่อนจะไปถึงข่าวอื่นๆที่ว่ามานะคะก็ไปข่าวของคุณเวียกับคุณเบลล่าสักนิด นึงค่ะเรียกว่าตอนนี้ชาวเน็ตมอบฉายาว่าเวียคนอวดแฟน สองพัน สิบแปด กันเลยทีเดียว อืมอืม อืม
เวียร์เนี่ยชอบอวดแฟนลงโซเชียลมากๆ เผลอไม่ได้เลยเนี่ยต้องโพสต์รูปของสาวเบลล่าลงตลอดอะแถมยังชมว่าฝ่ายหญิงอยู่บ่อยๆ แถมชมตลอดอะ
บ้างป่ะภาพที่มีเบลล่า มีบ้างป่ะ
บ้านเขาอยู่ร้าน ร้านลมโชยต้องตอนรับแขกไหนต้องไปสอนนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยอีก ลมโชยเนอะ เขาส่งเข้ามาบอกคุณมดดำไปกินปาตะโกบ้างนะจะได้ฉลาดเขาบอก
ไม่ใช่เขาบอกปลาตะโกอร่อยอีบ้าฉันอ่านอยู่เมื่อกี้นี้อีบ้า
อีบ้าเขาบอกปลาตะโกอร่อยเป็นปลาไม่มีเกร็ดเมื่อกี้ฉันอ่านอยู่
อันนั้นแหละเขาก็ยังชมเขาชมว่าเก่งอย่างโน้นอย่างนี้
จนต้องมอบฉายาให้เจ้าตัวเลยบอกว่าเวียคนอวดแฟน สองพันสิบแปด นั่นเอง
ขยันโพสต์ไปเรื่อยเนอะก็ได้ฉายานี้มาแล้ว
ว่าไปมีแฟนจะ ลงกับเขาบ้างไหม รอให้มีก่อนเนาะรอให้มีก่อน

แพทย์นับประพาเป็นข่าวเป็นข่าวมานานเหลือเกิน
ดูสิเราอ่านตั้งแต่เด็กเลสซิ่งอยู่ในท้องจนเป็นขวบหนึ่งแล้ว

วันนี้ฉลองวันเกิดลูกหนึ่งขวบทั้งน้ำตานะครับ
ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกทั้งปีก็เลยต้องขอเวลาไปพักผ่อนบ้าง
แพทย์ล่าสุดก็พาน้องเลสซิ่งไปเที่ยวเกาหลีใต้
พร้อมกับหลานสาวแล้วก็เพื่อนสนิท
ก็หลานนางทุกคนก็ขายของหมดนะ
จากนั้นก็ใกล้จะถึงวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบของน้องเลสซิ่งเนี่ย
พี่นะนะปาปาก็รวมที่เด็กจะรู้ไหมวันหนึ่งขวบเป่าเค้กเด็กจะรู้ไหม
ก็ไม่รู้หรอกมีเค้กมาตั้งหนูว่าเขาเป่าหมดแหละ ใช่ไหม

เผยให้เห็นคลิปสาวแกร่งอย่างแพทย์
วยพรลูกชายทำเอากั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่

แม่ก็อยากให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะลูก

ขวบหนึ่งแล้วนะเพื่อน ขวบหนึ่งแล้วโอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อย่าอมข้าวด้วย ครบขวบหนึ่งแล้ว เบล จะช่วยถือไหม โอเค ขวบหนึ่งแล้วอะ
พอได้ยินอะอย่างที่บอกว่า นางก็พูดที่นางร้องไห้อยู่ดีนางก็บอกว่าแม่ก็อยากให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะลูก

เท่าไหร่นะครับล่าสุดเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรเนี่ยก็บินกลับมาเมืองไทยอีกแล้วนะครับ

การที่ให้กลับไทยบ่อยเป็นการเปลืองเงินหรือเปล่า
แถมจะบอกว่าหนุ่มเจเนี่ยสปอยลูกจนเกินไปด้วย

งานนี้คุณเจก็เลยออกลงชี้แจงให้ชาวเน็ตได้คลายความสงสัย
ทำไมชาวเน็ตมันเยอะจังเลยนะ ชาวเน็ตเยอะสิ นี่ไงแองจี้ไงแองจี้นี่เป็นหัวหน้า ก็ดูพวกคนรอบข้างเราสิลูกน้องเราทุกคนน่ะ ฮะ เพราะทุกวันเนี้ย พี่ ทุกอันมันมีชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต ชาวบ้านไม่ได้เหรอ ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาไม่ใช้เน็ต ไม่เดี๋ยววันหลังต้องใช้คำว่ารู้ป่ะประชาชน หนุ่มหนุ่มหนุ่มก็เป็นชาวเน็ตหนุ่มไม่ใช่นั่นหรอกเออหนุ่มก็เป็น เมื่อก่อนผมแค่
เขาไม่เคยอยู่ในแคมฟ็อกนะเธอเขาบอกมา ตบปากลูกยืนยัน
เออเขาบอกอย่างนี้คุณเจเนี่ยนะฮะก็ออกลงมาชี้แจงนะครับ
ในอินสตาแกรมบอกว่าทำไมลูกได้กลับไทยบ่อย
อธิบายนะคือปกติลูกเนี่ยก็เรียกว่าจะไม่ได้กลับนะครับ
เพราะว่าปิดเทอมอาจจะจะเป็นเหมือนกับ ปิดเทอมสั้นนะครับ
ไหนจะได้กลับก็คือเขาก็จะดีใจกันมาก
ครั้งนี้ก็ได้กลับนะครับเพราะว่ามีงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณา
ซึ่งเป็นเหตุที่ส่วนใหญ่จะได้กลับนะครับเพราะมีการทำงานแล้วก็รายได้
ครั้งนี้เจ้านายเนี่ยถ่ายโฆษณาหนึ่งงานนะครับแล้วก็เข้าห้องอัดร้องเพลงใหม่
ส่วนขุนเองก็ถ่ายแบบนะฮะเจ้าสมุทรเองก็ถ่ายแบบเหมือนกัน

อ่าก็คือคุ้มกับที่เขานั่งมาแล้วเขาก็พูดชัดนะว่า
เขาไม่ได้ให้ลูกเขานั่งบิสเน็ต
การไปหรือว่ากลับส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะลูกก็จะนั่งเครื่องชั้นประหยัด
หรือว่าเหมือนกับเป็นเครื่องชั้นประหยัดนะไม่ใช่อย่างที่คุณรถเมย์บอก
ไม่ใช่แบบชั้นธุรกิจก็ชั้นประหยัดธรรมดา นะฮะข้อ
จะหยุดจริงแล้วโรงเรียนของฝรั่งในเมืองไทย
ก็เป็นอย่างนี้นะ มันมีหลายที่เหมือนกันบางที่
ก็จะปิดอะไรอย่างนี้หยุดอะหยุด มันจะมีเรียนแบบสี่เทอม
หยุดแป๊บนึงสองอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างนี้แว๊บก็หยุดแล้ว
นี่ให้กลับมาแล้วได้เงินขนาดนี้ก็กลับมาเถอะใช่ไหมล่ะวินาทีนี้
คือโรงเรียนปิดลูกที่ไม่มีที่อยู่ถึงสองอาทิตย์
การที่จะต้องไปอยู่บ้านผู้ปกครองหรือโรงแรม
รวมค่าอาหารต่อมื้อด้วยเงินปอนด์หนึ่งปอนด์เท่ากับ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า บาท
ค่าอยู่เฉลี่ยคืนละ สี่สิบห้า ปอนด์ต่อคืนต่อคน
บางทีการซื้อตัวชั้นประหยัดกลับมาบ้านเพิ่มอีกนิดหน่อย
คุ้มกว่านะฮะได้กลับมาบ้านทานอาหารที่บ้านได้อยู่ใกล้กับพ่อแม่
ทำงานเสริมได้รายได้รวมคุ้มกว่า
ลูกผมทุกคนเนี่ยนิสัยไม่สปอยนะครับคนสนิทจะรู้กันดี
อยากจะได้อะไรไม่ใช่ได้เลยรอทำงานเอาเองนะฮะเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมทำงานสุจริตผมทำงานทุกวัน
เงินของผมผมบริหารได้ผมเป็นคนขยัน
ผมทำงานหาเงินตั้งแต่อายุสิบเก้าผ่านมายี่สิบเจ็ดปี
นึกตามนะ ยี่สิบเจ็ด ปี ผมทำงานไม่เคยหยุด
ผมเลยมีเงินออมเยอะผมไม่ติดเหล้าไม่ติดบุหรี่ไม่ติดยา
หนี้สินไม่มีนี่คือผลกำไรของชีวิตผม
ผมเก็บออมมาเพื่อจะใช้เพื่อลูกและครอบครัว

รู้ไหมว่าลูกเขาตอนเด็กจะเปิดแอร์อย่างนี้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
ช่วงหน้าอะไรพี่ชอแต่งงานคืออะไร
ข่าวนี้มันมา จริงเหรอฉันยังไม่รู้เลยว่านางแต่งงาน
ปกติหรือเปล่าบายศรีสู่ขวัญเวลาเราไป ช่วงหน้าช่วงหน้ามา เดี๋ยวกลับมา
เอาว่าไปค่ะพี่ชอตแน่นอนพี่ชอตหลายคนก็ถามว่าพี่ชอตแต่งงานเหรอ
หลายคนชาวเน็ตอีกไหมชาวเน็ตคือฮาว่าพี่ชอตกับคุณเอสไปแต่งงานกันที่ประเทศลาว
ใครบอก ก็มีคน ชาวเน็ตเห็นภาพพี่ชอตสายทิพย์กับคุณเอสวรริศเนี่ยเข้าพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือกันที่ประเทศลาว
ล่าสุดพี่ชอตก็ชี้แจงผ่านไอจีส่วนตัวมาทำงานนะคะ รู้สึกจะเป็นทริปของทางกรีนเวฟไปทางลาว
แล้วก็ยังมีลูกทิพย์อีกสามสิบคนพร้อมทั้งทีมงานแล้วก็ทำบายสีซึ่งสมมุติเราไปอีสาน
ไปทางเราเขาก็มีบายสีผูกข้อไม้ข้อมือกันอยู่แล้วนะอย่าด่วนสรุปอะไรไปไกลงงค่ะขำๆละกันนางว่าอย่างนั้น
อันนี้เขาจะแต่งจริง อันนี้เตรียมตัวสละโสดขนมจีนนะคุณเคน คุณเคนก็เรียกว่าทำ แฟนหล่อมาก ไฮโซเคนยังได้สักนี่ไง
ได้สถาปนาเป็นไฮโซเคนแล้วสิ ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่า
ขอสาวขนมจีนแต่งงานนะคะท่ามกลางศักดิ์ขีพยานที่มาร่วมงานกันเพียบเลยทีเดียว
งานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณขนมจีนด้วยนะจ๊ะ

นี่ดูคลิปเออ เขาพูดอะไร
เขาคบกันมานานแล้วไม่ใช่เหรอ นานอยู่ ขนมจีนนี่ก็เป็นขวัญใจของหนุ่มๆอีกคนนึงเนาะ ใช่

อาร์ เอส มาก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ ผู้ชายหล่อไหมคะ

แต่งงานยังต้องเงียบเลยเธอห้ามบอกใคร

โอ้ตายแล้ว
อยากได้อย่างนี้ไหม อะไรนะ อยากสิท่านมีก็ดีเนาะ
เอาผู้ชายให้ดีก็พอไม่ต้องขอแต่งงาน
พี่เมย์ชอบรู้ทันไงผู้ชายต้องวางแผนนู่นน่ะ
มันดุมันเป็นผู้หญิงดุมันเป็นผู้หญิงดุมันหาแฟนยากอย่างนี้มันดุ
มัน อยาก มีอย่างนี้ไหม อยากมีผู้ชายมาขอแต่งงานนี้ไหมแล้วคุณจะแต่งไหม มีเอ๊ะ มีเอ๊ะ อยากสิ

เอาล่าสุดอะไอจีคุณแม่ที่คุณแม่กอดกับอะไรโจ๊กแล้วมีคนพี่หนุ่มพี่หนิงเข้าไปเต็มไปหมด รอคำตอบค่ะรอคำตอบค่ะอะไร รอคำตอบอีกแล้ว รอพี่แถลงข่าวอะ อีกอันนึงมีคนถามมาเยอะคุณแม่ no future นี่คืออะไรในแฮชแท็กอะ เอาไป
ไปเบรกจบแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน ไม่มีอนาคต ไม่มีอนาคตเหรอ คืออะไรอะ

คนนี้หรือคนข้าง เออพูดถึงอะไร มดดำยังซิงมดดำยังซิง
สิงทั้งร่างกายยกเว้นปาก

โอเคกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ใหม่พรุ่งนี้
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ